ที่มีผู้ชายคนหนึ่งชวนเพื่อนมาด้วย
รอปภมาเห็นเข้ารอปภก็อาสา

มีอาวุธทั้งปืนทั้งมีด
สรุปคือยิงรอปภตายนะ

คุณผู้ชมมันเกิดเหตุขึ้นเนี่ยภาพที่คุณผู้ชมเห็น

ตำรวจใช้เวลาอยู่จนถึงเย็นของเมื่อวานนะ
คุมตัวคนที่ไปร่วมก่อเหตุทั้งสองคนได้
ดูจังหวะตอนที่ไปจับตัวทั้งสองคนหน่อย

เฮ้ยมีคนนอนมีคนเฮ้ยเฮ้ยออกมาออกมา ออกมา

ไปจับกลุ่มเปี๊ยกเกรดแก้วอายุ

เพราะว่าเปี๊ยกจะไปตามแฟนเก่าที่รีสอร์ท

ก็คือลูกน้องซ่อนอยู่ในเนี่ย

โอ้ยอันนี้อยู่ที่บ้านที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
เปี๊ยกไปก่อเหตุยิงรอปภชาวเมียนมา
ตอนตีห้าของเมื่อวานนี้
เพราะว่าตอนนั้นเปี๊ยกชวนนิวไป

แล้วเปี๊ยกตั้งใจจะไป ง้อขอคืนดีแฟนอายุสิบเก้าปี
แฟนเขาเลิกกับเปี๊ยกเสร็จแล้วปุ๊บก็มาพักอยู่ที่รีสอร์ทนี้แหละ
รอปภมาเข้าเวรตอนนั้นพอดีได้ยินเสียงโวยวายไง
พอออกมาดูรู้ว่าอาเปี๊ยกจะมาตามหาแฟนใช่ไหม
ตอนนั้นรอปภยังบอกเลยว่าเดี๋ยวรอปภจะโทรตามฝั่งแฟนเก่าของเปี๊ยกให้

เปี๊ยกเลยก่อเหตุค่ะรอปภโดนยิงเสียชีวิตแล้วเปี๊ยกก็หนีไป
ทีนี้คุณผู้ชมมันเกิดเหตุการณ์เนี่ยช่วงเนี่ยดูสิตีสามตีสี่ช่วงเช้ามืดอะนะ
หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็สามารถตามจับกลุ่มตัวได้
ตามจับได้คนแรกเนี่ยคือในนิว ในนิวคือคนที่ไปร่วมก่อเหตุกับเปี๊ยก ครับ
แล้วพอตำรวจเค้นนิวบอกมาเปี๊ยกอยู่ไหนนิวก็เลยบอกหมดเลย
เปี๊ยกเป็นคนยิงครับคุณตำรวจตอนนี้มันหนีไปนู่นอยู่ที่บ้านแถวชายแดนแล้ว
ตำรวจก็เลยนำกำลังไปปิดล้อมค่ะเลยเป็นภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพนี้
ว่าตำรวจเข้าไปแล้วไปจับกลุ่มในเปี๊ยกพร้อมกับลูกน้องอีกหนึ่งคนได้
ใช้เวลาเนี่ยประมาณสักสิบสองชั่วโมงจากก่อเหตุตอนตีสามตีสี่แล้วมาจับได้ช่วงเย็นๆเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหาทั้งสองคนเลย
โดนเรื่องร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธปืน
ลูกน้องของเปี๊ยกอีกคนนึงที่จับได้เนี่ยตำรวจบอกว่าตอนนี้กำลังดูอยู่นะ
ว่าจะเข้าข่ายให้ที่พักพิงกับผู้ต้องหาหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าเข้าข่ายเอาแน่นอนโดนดำเนินคดีอยู่แล้วนะคะ

เมื่อเช้านี้ตำรวจคุมตัวเปี๊ยกกับนิว
คนที่ไปร่วมก่อเหตุเนี่ยก็เอาตัวไปทำแผนพาไปสี่จุดเลย
จุดไหนบ้างจุดแรกเนี่ยคือจุดลานเลี้ยงวัว
เพราะว่าเปี๊ยกกับนิวมากินเหล้าด้วยกันตรงนี้
แล้วก็เปี๊ยกก็ชวนนิวว่าจะไปหาแฟนเก่าที่รีสอร์ท
หลังจากนั้นก็คุมตัวต่อค่ะมาที่ลานจอดรถที่รีสอร์ทเลย
จุดนี้เปี๊ยกบอกกับตำรวจนะ
ว่าผมกับนิวพยายามจะถามหาแฟนผม
รอปภคนนั้นเขาออกมารับหน้า
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อแฟนผมให้

แต่ผมก็คิดว่าเขาจะโทรแจ้งตำรวจหรือเปล่า
ผมไม่ไว้ใจยกปืนขึ้นมามายิงเลยค่ะ
นี่คุมไปทำแผนสองจุดแล้วใช่ไหม

หนีไปบ้านของอดีตแฟนอยู่ที่ตำบลแม่ตาว
ในนิวเนี่ยอ้างว่าขี่มอเตอร์ไซค์มามาส่งเปี๊ยกที่บ้าน

เปี๊ยกเนี่ยเป็นคนเอาปืนไปซ่อนไว้ในร้าวไก่ข้างบ้าน
แล้วก็ปีนเข้าบ้านหลบหนีการจับกลุ่ม

ตำรวจจะคุมตัวทั้งเปี๊ยกและนิว
ฝากขังวันพรุ่งนี้นะคะ ครับ